โลกโซเชียลเนี่ยบางทีทำอะไรมันปิดไม่มิดหรอกนะฮะ
คุณผู้ชมระวังมันมีเรื่องโป๊ะในโป๊ะในโป๊ะเกิดขึ้นหลายโป๊ะเหลือเกิน

รีวิวว่าเขาไปจัดงานแต่งให้กับผู้หญิงคนนึง
หรูหลาลงรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวหล่อเลยเป็นชาวญี่ปุ่น

เอ้า ผู้ชายคนนี้เพิ่งแต่งงานกับพี่สาวฉันไปหมาด
แล้วไปแต่งงานกับคนในภาพได้ยังไง

โป๊ะมันเกิดขึ้นคุณผู้ชมดูภาพนี้
เนรมิตบ้านหลังน้อยของเจ้าสาวให้กลายเป็นสถานที่จัดงานได้อย่างสวยงามหรูหราอลังการ
ภาพนี้ไปสะดุดตาผู้หญิงคนหนึ่งเข้า
แล้วก็เอาภาพงานแต่งพี่สาวเธอ
เธอบอกว่าอ้าวก็เพิ่งแต่งงานกับ

คนที่โพสต์เป็นพี่สาวนะฮะบอกว่าเพิ่งจะไปแต่งงานกับน้องสาวของเธอหมาด
แล้วก็โพสต์ภาพงานแต่งระหว่างนายเอคนนี้กับผู้หญิงคนหนึ่ง

เขาบอกว่าอ้าวไปแต่งกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งอะ
ไปแต่งกันมาก่อนหน้านี้ได้แป๊บเดียวทำไมถึงไปแต่งงานอีกงานนึงได้ยังไง
โพสต์ภาพลงให้แล้วมีหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวคนเดียวกันซะด้วยครับ
แล้วล่าสุดในเวลาต่อมาออร์แกไนซ์ต้องลบภาพทั้งหมดทั้งมวลนั้นออกไป
นะครับเพราะว่าเกิดดราม่าเกิดขึ้น
นางสาวซี โพสต์ภาพเลยเจ้าสาวคนแรกบอกว่า

อยากจะฟ้องใครพอมีความรู้บ้างตอนนี้มืดแปดด้านนี่ฮะอันนี้โพสต์ของเธอ
นักข่าวลงพื้นที่แล้วก็มีการโทรศัพท์ไปคุยกันก่อน
กับนางสาวซีเจ้าสาวคนแรกเป็นผู้เสียหายบอกว่า
เธอเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอทำงานในบาร์สไตล์ญี่ปุ่นจนรู้จักกับผู้ชาย
ผู้ชายอายุสี่สิบเธอ๒๔
ฝ่ายชายเนี่ยทำงานหลายอย่าง ค่อนข้างฐานะดีนะ

รู้จักกันคบกันได้ สักพักหนึ่งสองเดือน

เดี๋ยวเลี้ยงดูเองออกจากบาร์ญี่ปุ่นนั้นซะ
จ่ายเงินเดือนให้เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นทุกเดือน
แล้วก็เช่าคอนโดให้อยู่เดือนละห้าหมื่นบาท
เธอก็ตกลงออกจากงานแล้วก็มาอยู่ให้ฝ่ายผู้ชายดูแล
ผู้ชายเคยพาบินไปหาแม่ฝ่ายชายถึงญี่ปุ่น
คบกันราวหนึ่งปีแล้วก็ตกลงแต่งงานกัน
จะแต่งงานกันแถวโรงแรมย่านสุขุมวิทย์
เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคม
สินสอดหนึ่งล้านบาทกับทองคำสิบบาท
แต่ฝ่ายหญิงได้เงินก้อนแรกมาก่อนห้าแสน
ที่เหลือฝ่ายชายทยอยผ่อนให้จนครบหนึ่งล้านบาท
แต่เขาสองคนไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันนะฮะ
ฝ่ายชายก็ต้องเดินทางกลับญี่ปุ่น
แล้วก็กลับมาไทยอีกครั้งช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เดี๋ยวพี่ขออยู่คนเดียวก่อนแล้วกันนะต้องทำงานเยอะขอลดสถานะ
จากสามีภรรยาเป็นแฟนกันได้ไหม
ซึ่งก็เคยถามว่าถ้าเกิดจะลดเลิกกันไหมล่ะ

ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกก็ยังคงสถานะแบบนั้นอยู่นะฮะ
หลังจากรู้จากเฟซบุ๊กอันนั้นว่าฝ่ายชายมีโลกสองใบ
คุณซีพยายามจะโทรไปหา
จะพึ่งกันคุยกันเมื่อสองวันที่ผ่านมาฝ่ายชายบอกว่า
เขารักบีหมายถึงรักผู้หญิงคนที่เพิ่งแต่งงานใหม่

โอ้โหซีฟังแล้วบอกว่า แล้วแล้วทำยังไงดีอะ
เธอก็ถามว่าเอาที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ห้ามไม่ให้เธอลงรูปโซเชียลเลย
กระทั่งงานแต่งตัวเองก็ไม่ให้ลง
แล้วก็มีการประกาศในงานแต่งว่าอย่าถ่ายรูป
ไม่ให้ถ่ายรูปในงานแต่งไม่ให้ลงรูปด้วยนะ
ตอนงานแต่งกับซีเนี่ยไม่ให้ลงรูปด้วย
พาไปญี่ปุ่นก็ไม่ให้เธอเช็คอินว่าไปเที่ยวญี่ปุ่น
บอกว่าตัวเขาเป็นคนดังที่ญี่ปุ่นคนรู้จักเยอะนะฮะ
ไม่ให้ลงแต่ผิดกับงานแต่งที่แต่งกับบี
เปิดตัวได้ลงรูปในโซเชียลได้อลังการใหญ่โตมาก
ตอนนี้ซีเองเตรียมย้ายออกจากคอนโดนั้นแล้ว
เพราะฝ่ายชายบอกว่าไม่มีเงินให้แล้ว
ไม่มีเงินเช่าไม่มีเงินเลี้ยงดูแล้ว
แต่ก็อยากให้ฝ่ายชายรับผิดชอบในการจ่ายสินสอดให้ครบ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ครอบครัวอับอายเป็นอย่างมากนะ
ทีนี้เนี่ยนักข่าวไปที่สกลนครซึ่งเป็นบ้านของเจ้าสาวคนที่สอง
เพิ่งแต่งงานกันไปเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นมานะฮะแต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ย
เจ้าตัวไม่อยู่ที่บ้านนะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกันกับแม่ของเจ้าสาวคนที่สองนะฮะ
คนนี้เขาบอกว่ายินดีจะให้เปิดเผยหน้า
แล้วบอกว่าลูกสาวรู้จักกับนายเอเมื่อสี่ห้าเดือนก่อน
แอปหาคู่แอปหนึ่ง
ฝ่ายชายก็เดินทางจากญี่ปุ่นแล้วชวนลูกสาวไปอยู่ในกรุงเทพด้วยกัน
แม่บอกว่าสินสอดก็หนึ่งล้านบาทเหมือนกัน
ฝ่ายชายเอาเงินไปวางให้เลยนะแต่แม่ไม่รับสักบาท
ฝ่ายชายจัดงานก็ออกเงินให้ทั้งหมด
แต่งงานกันเมื่อยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วฝ่ายทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ด้วยกัน
ตอนนี้เขาบอกว่าทำไงต่อก็ยังไม่รู้
แต่ยืนยันว่าลูกสาวยืนยันว่าจะขอเลือกผู้ชาย
และผู้ชายก็เลือกที่จะอยู่กับเธอด้วย
เดี๋ยวจะจดทะเบียนกันในวันนี้แล้ว